หลังจากที่คว้าตำแหน่งเจ้าแม่รีวิวต้นไม้ใบย่า

นางเอกยิ้มหวานของเราก็พร้อมคัมแบ็คกลับมารับงานอีกครั้งนะคะ

แฟนคลับไม่รักได้ไงนะ
และตอนนี้ก็เตรียมกลับมาถ่ายละครต่อแล้วด้วย
และรอวันที่จะได้กลับมาเจอแฟนอีกครั้งแน่นอนค่ะ
ค่ะก็จริงๆถ่ายละครค่ะตอนนี้แบบแบบแน่นเลยค่ะ

ก็มีลายกินนารีแล้วก็มีอีกเรื่องที่
น่าจะแบบว่าเร็วนี้มากจะเปิดกล้องแล้ว
คิดถึงแฟนไหมคะไม่ได้เจอแบบสี่ห้าเดือน
ผ่านไปผ่านมานี่เดือนเจ็ดแล้ว
รู้สึกเหมือนมันอะไรสักอย่างหายไปในชีวิตค่ะ
เดี๋ยวน้องยายาจะกลับมาเจอคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ
ใครที่เป็นแฟนคลับก็รอติดตามชม
ฉันรอชมอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องที่ประกบคู่กับมาริโอ
เขาบอกว่ามาริโอเรื่องนี้เนี่ยนะเอ๊ะอะถอดเสื้อ
ไม่รู้ว่าน้องยายาจะเขินแล้วก็พี่แบร์จะหึงหรือเปล่า

มีการแซวกันไปมาแบบนี้เดี๋ยวเราต้องรอติดตามดูนะคะคุณผู้ชม